ปัจจุบันนี้นะคะประเทศไทยค่ะมีข้าราชการมากกว่า สอง ล้านคนนะคะ
และค่ารักษาพยาบาลในแต่ละปีนับหมื่นล้านบาท
เรื่องนี้ถือว่าเป็นภาระของรัฐบาลนะคะ

มีแนวคิดที่จะให้บริษัทประกันภัยมาดูแลค่ารักษาพยาบาลของทางข้าราชการนะคะ

ขอบคุณครับ คุณดาวครับ คุณกอล์ฟครับ

ในประเทศไทยเนี่ยมีกองทุนที่ดูแล เรื่องสวัสดิการรักษาพยาบาลอยู่ทั้งหมดสามกองทุน
สำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยใครที่เป็นลูกจ้าง แล้วก็ทำเรื่องประกันสังคมไว้
สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานจะเป็นคนดูแล เงินก้อนนี้
ถัดมาอีกก้อนใหญ่ก็คือว่าที่เรียกกันว่าบัตรทอง หรือ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนั่นแหละครับ
อันนี้สปสช เป็นคนดูแลกองทุนนี้อยู่
แล้วคอยจ่ายให้โรงพยาบาลเวลาเรา ไปรักษาพยาบาล
อีกกองทุนหนึ่งก็คือ สวัสดิการของข้าราชการทั่วไป
เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะมีกรมบัญชีกลางดูแลอยู่
สวัสดิการรักษาพยาบาลของ ราชการนี่แหละครับที่กำลังจะมีความเปลี่ยนแปลง

กระทรวงการคลังมีแนวนโยบายว่า อยากจะให้บริษัทประกันภัยเนี่ยเข้ามารับผิดชอบ
ดูแลเรื่องนี้ ไปใช้หลักประกันของบริษัทประกันภัยเอกชน
ข่าวนี้เริ่มมาตั้งแต่ ท่านรัฐมนตรีอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์เป็นคนให้สัมภาษณ์
เปิดข่าวออกมาก่อนครั้งแรกเนี่ยท่านให้สัมภาษณ์ในรูปนี้ที่ศูนย์ศิริกิติ์
ขอดูรายละเอียดนิดนึงนะ ท่านบอกว่ารัฐบาลกำลังหารือกับบริษัทประกันภัยภาคเอกชน
เพื่อเปิดให้นำระบบประกันภัยเข้ามาบริหารจัดการค่ารักษาพยาบาลแทนการให้สวัสดิการภาครัฐแก่ราชการและครอบครัว
ที่มีสิทธิ์ในระบบสิบล้านคน
ฉะนั้นทั้งข้าราชการและครอบครัวที่มีสิทธิ์เนี่ยสิบล้านคน
เหตุผลเนื่องจากที่ผ่านมา รัฐบาลใช้งบประมาณในการรักษาพยาบาลให้กับข้าราชการสูงถึงปีละ หกหมื่น ล้าน
บางปีมีการเบิกจ่ายเกินงบประมาณที่ตั้งไว้
ทีนี้พอมาดูรายละเอียด ที่อธิบดีกรมบัญชีกลางที่เขาดูเรื่องนี้อยู่
อธิบดีกลางอธิบดีกรมบัญชีกลางคุณมนัสแจ่มเวหา บอกว่าจะมีข้อสรุปที่ชัดเจน
เพื่อจะว่าจ้างสมาคมประประกันภัยเข้ามาศึกษาเรื่องนี้ตามคำสั่งของรัฐมนตรีคลัง
อธิบดีมณัฐอยู่ในเห็นในภาพเนี่ย
เพราะว่าปัญหาเรื่องค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการครอบครัว
มียอดการเบิกจ่ายทะลุ หกหมื่น ล้านบาท มาตั้งแต่ปี ห้าหก
แล้วแสดงให้เห็นเลยว่าแต่ละปีมันเพิ่มขึ้นยังไง
ปีห้าเจ็ดเพิ่มเข้ามาอีก สองพัน ล้านเป็น หกหมื่น
พอปีห้าแปด เพิ่มขึ้นมาอีก สองพัน ล้านอีกเป็น หกหมื่นหกพัน ล้าน
จะเบิกจ่ายเงินสูงถึง หกหมื่นแปดพัน ล้าน
ก็แปลว่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย
งบประมาณจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
จนเอาไม่อยู่ว่าอย่างนั้นเถอะ
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินเพียงพอ
ฉะนั้นแนวความคิดที่จะให้บริษัทประกันภัยมารับผิดชอบแทนเนี่ย

ที่จริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
เมื่อห้าหกปีเนี่ยเคยมีแนวความคิดนี้มาแล้ว
เคยเชิญตัวแทนบริษัทประกันภัยมาหาลือกันครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนั้นเนี่ยบริษัทประกันเขาไม่เอา
เขาบอกมันเสี่ยงไม่คุ้ม
เขาคิดไปคิดมาเขาไม่เอา

จนกระทั่งมาถึงวันนี้ ก็มีความคิดนี้ขึ้นมาใหม่
แล้วคราวนี้ถ้าจะได้เรื่อง
เพราะว่าบริษัทประกันเนี่ย
เขารวมตัวกันเป็นสมาคม ประกันภัย
กระทรวงการคลังก็จะให้สมาคมนี่แหละ

สมาคมก็จะไปกระจายความเสี่ยงเอาเอง
กับบรรดาบริษัทประกันภัย
ว่าภายในเงินหกหมื่นล้าน
คุณต้องดูแลรักษาพยาบาลค่าราชการให้ได้
เหมือนกับที่กรมบัญชีกลางดูแลที่ผ่านมาในอดีต
ฉะนั้นแนวความคิดนี้ก็น่าจะเป็นไปได้

ไม่น่าจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นมา เป็นรายปี

อ้าวแล้วค่าราชการล่ะ
ถ้าพอมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เขาจะมีอะไรดีขึ้นหรือแย่ลง
นี่คือคำถามที่ข้าราชการเขาอยากรู้
เพราะว่าแน่นอนนะครับ
เมื่อให้บริษัทประกันเข้ามาดูแลแทน
บริษัทประกันเขาก็เขาก็ต้องเป็นกำไร

แต่เอาล่ะตรงนั้นไม่เป็นไร

แต่ข้าราชการที่เข้าไปดูแลรักษา

ตรงนี้สำคัญเขาจะต้องได้รับความสะดวก
เพราะว่ากันโดยระบบของประกันภัยแล้วเนี่ย
ใครที่ทำประกันภัยอยู่ภาคเอกชนเนี่ย
เวลาเราเข้าไปโรงพยาบาลโรงพ
เราก็แจ้งโรงพยาบาลไว้ว่า

เราทำประกันสุขภาพไว้
กับบริษัทนี้นะครับ

ใช่นายสุภาพเป็นคนประกันภัยอยู่กับ
ประกันสุขภาพอยู่กับบริษัทนี้
ในวงเงินเท่านั้นค่ารักษาเท่านั้นค่า

ส่วนเกินจะต้องจ่ายเองอะไรยังไงเนี่ย

ระบบตรงนี้ที่ทำกับค่าราชการเนี่ย

เพราะทุกวันนี้ข้าราชการไปก็ไม่ต้องไปทำอะไรมาก
แต่ต่อไปนี้พอระบบประกันแล้วก็ต้องเจอด่านนี้

เวลาป่วยไปโรงพยาบาล

บริษัทประกันภัยก็จะต้องเข้ามาดู
แล้ว คนของกรมบัญชีกลางที่เป็นข้าราชการ
จะต้องไปเกี่ยวข้องไหม ว่า ระบบตรงนี้เป็นยังไง
ฉะนั้นจุดอ่อนที่สำคัญที่พอจะมองเห็นก็คือว่า
อย่าให้ค่าราชการ
เขามีความรู้สึกว่าเกิดความไม่สะดวกในการเปลี่ยนแปลง
ให้เขามีความรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นเขาไม่ได้รับผลกระทบ
มันเป็นเรื่องระหว่างกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง กับบริษัทประกันภัย ไปเคลียร์กันเอง
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ที่เขาที่เขาเป็นห่วงกันว่า มันจะเป็นยังไง
หลังมีการเปลี่ยนแปลงต้องตกลงกันให้ชัดนะครับ ไม่ฉะนั้นแล้วข้าราชการเขาจะรู้สึกว่า เขาเดือดร้อน
เขามีปัญหา แน่นอนนะครับสิ่งที่ตามมาโดยระบบนี้ โรงพยาบาลเอกชน น่าจะได้รับอานิสงส์มาก
เพราะว่าเขาจะไปใช้โรงพยาบาลเอกชนกันมาก
โรงพยาบาลของรัฐโดยเฉพาะโรงพยาบาลในต่างจังหวัดในต่างอำเภอนั้นเนี่ย อาจจะได้รับผลกระทบ อาจจะได้รับผลกระทบ
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่อยู่ที่ว่า จะบริหารจัดการยังไง
สอง ที่จริงก่อนหน้านี้ก็เคยคุยกันว่า เหตุผลหนึ่งที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงและตัวเลขตัวเลขมันบวมขึ้นมาทุกปีเนี่ย
เพราะมีคนไข้ประเภทหนึ่งของข้าราชการนี่แหละ ท่านเคยได้ยินคำว่าช้อปปิ้งยาไหมล่ะครับ
วันนี้ไปโรงพยาบาลที่ปทุมธานีเขาก็จ่ายยามา อีกไม่กี่วันต่อมาไปโรงพยาบาลที่สมุทรปราการ ก็ได้ยามาอีก
แล้วก็เอายาไปหมุนเวียนขายกัน เออทำกันถึงขนาดนี้ ต้องเสียเงินเพิ่มกันเยอะเลยครับราชการเนี่ยกรมบัญชีกลางเนี่ย
เพราะไปเจอลูกไม้แบบนี้เข้า ผมเคยเสนอบอกว่ามันไม่ยากหรอก ทำยังไงที่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะลิงก์ระหว่างบัตรประจำตัวประชาชน กับบัตรคนไข้เนี่ยให้เป็นฐานข้อมูลเดียวกัน
ถ้าวันนี้นายสุภาพไปโรงพยาบาลที่ปทุมธานีไปตรวจหมอให้ยามา แล้วปรากฏว่า อีกอาทิตย์หนึ่งไปที่โรงพยาบาลสมุทรปราการพอไปยื่นบัตรปั๊บเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เวชระเบียนจะรู้ทันทีเลยว่าเอ้าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคุณไปเบิกยาที่ ปทุมธานีมาแล้วเนี่ยแล้วมาเบิกซ้ำซ้อนอีก
แล้วเอายาไปไหนมันจะแก้ได้แต่เราไม่ทำระบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าต้องใช้เงินเยอะพอไม่ทำระบบนี้มันก็เกิดช่องว่างให้มีการช้อปปิ้งยากัน
ไปเบิกยาไปเบิกยาเบิกยาแล้วเอายาไปขายหมุนเวียนกันระหว่างบริษัทยากับคนไข้กับโรงพยาบาล เยอะนะครับตัวเลขแบบนี้แก้ไม่ตก
ถ้าเป็นอย่างนี้ปีหน้าก็อาจจะถึง เจ็ดหมื่น ล้าน

ประเด็นสำคัญที่จะต้องปิดท้ายก็คือว่า
จะต้องทำความชัดเจนกับบริษัทประกันภัย
ซึ่งบริษัทประกันภัยเขาจะมีตัวแทนของสมาคมประกันภัย
ข้อตกลงที่สำคัญที่สุด
คืออย่าให้ข้าราชการเขารู้สึกว่า
เมื่อโอนจากกรมบัญชีกลางมาให้บริษัทประกันภัย
โดยสมาคมประกันภัยรับผิดชอบเนี่ย
คุณจะต้องได้รับความสะดวก
ฉะนั้นแล้วเนี่ยข้าราชการทั้งหลายเขาจะเดือดร้อน
ว่าพอโอนมาบริษัทประกันภัย
โอ้โหกว่าจะรักษาพยาบาลได้
ต้องมีการตรวจสอบแน่นอน
บริษัทประกันภัยเขาเขาต้องตรวจสอบแน่
เพราะมันเป็นผลประโยชน์สิทธิประโยชน์ของเขา
ที่เขาต้องรักษาประโยชน์ไว้

ข้อตกลงระหว่างกรมบัญชีกลาง
กับสมาคมประกันภัยเป็นยังไง
ต้องแถลงออกมาให้ข้าราชการทั้งหมดเขาได้รู้
เพราะเป็นสิทธิประโยชน์ของเขา

ปัญหาเรื่องเงินมันจะเพิ่มขึ้นมายังไงก็เป็นหน้าที่

นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้
นำมาฝากคนที่เป็นข้าราชการเพราะว่า
ถามเรื่องนี้มาแล้วไม่เข้าใจว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือคำอธิบายครับ ทำได้แต่ว่าต้องทำให้ได้เท่าเดิมหรือว่ามากกว่าเดิมนะคะ
เพราะว่าสิทธิ์เรื่องของการรักษาพยาบาลของข้าราชการ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจสำคัญ
ที่ให้คนฝ่าฟันสอบเข้ามาเป็นข้าราชการนะคะ ครับ
เดี๋ยวผมเติมข้อมูลให้นิดหนึ่งนะคุณดาว
ปัจจุบันเนี่ยมีข้าราชการที่ได้รับสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลอยู่สองล้านคน ค่ะ
มีบุคคลในครอบครัวอีกสี่ล้านคน
รวมทั้งหมดหกล้านคน
หากมีการเบิกค่ารักษาพยาบาล หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท
ก็จะเหลี่ยใช้เงินค่ารักษาพยาบาลต่อหัวต่อคนต่อปี

เพราะไปเสียกับเรื่องค่าบริหารจัดการด้วย
เพื่อป้องกันปัญหานี้เราจึงต้องรื้อระบบนี้ครับ
ครับ ครับ เอาละ ใช่ครับ แต่ว่าต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ